คุณผู้ชมพาไปดูความเดือดร้อนของพี่น้องชาวเชียงใหม่กันหน่อย
นะคะชาวเชียงใหม่บอกว่าแผ่นดินไหวแต่พวกเราไม่ไหวแล้วนะคะครับ
กิ้งกือตะเข็บนับล้านตัวไต่ยั้วเยี้ยเต็มไปหมด
ใหญ่แค่ไหนพวกมันก็ไม่กลัว

แม้ว่าบ้านอดีตหัวหน้าพักเพื่อไทยคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์มันก็ไปบุกจ้า

ถึงบอกไงว่าใหญ่แค่ไหนมันก็ไม่กลัวนะคะ
หลักเลยนะคะจุดที่มันไปบุกบ้านเรือนประชาชนก็คือในพื้นที่หมู่หนึ่ง
บ้านป่าคอยเหนือตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
โอ้โหแล้วบ้านคุณสมพงศ์เนี่ยบ้านท่านตั้งอยู่ ติดกับแม่น้ำแม่ปิง
แล้วมีต้นไม้ใหญ่ด้วยไงสนามย่าไง
เป็นแหล่งขยายพันธุ์ชั้นดีของกิ้งกือหลังแบนแบบนี้ด้วยนะคะ
แล้วชาวบ้านในพื้นที่ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า
ตั้งแต่เกิดมานะไม่เคยพบเคยเจอตะเข็บหรือว่ากิ้งกือ
ไต่เยอะแยะหลักล้านตัวแบบนี้
แม้ว่าพยายามทำทุกวิถีทางแล้วนะอะไรบ้างล่ะ
ซื้อแป้งกำจัดเห็บหมัดมาโรยหน้าบ้านก็ทำแล้ว
คลอรีนฉีดพ่นก็ทำแล้ว
แต่ไม่สามารถกำจัดมันได้นะคะ
แล้วที่สำคัญที่สำคัญมันยังผลิตสายพันธุ์ใหม่
แล้วมีตัวใหม่ออกมาเพิ่มจำนวนเพิ่มปริมาณเยอะขึ้นด้วยค่ะ
โอ้โห นี่แทบจะ มอง ใช่ แทบจะมองไม่เห็นพื้นดินแล้วนะคะ ขยายพันธุ์กันใหญ่
หนักข้อขึ้นคืออะไรรู้ไหมมันรู้งานนะไอ้พวกนี้

ย้ายถิ่นฐานไปบ้านหลังใกล้เคียงเลยนะคะ
ลามไปบ้านหลังอื่นชาวบ้านบอกว่าตอนนี้นะ
เสร็จแล้วมีบ้านของชาวบ้านในตัวเมืองเชียงใหม่
ได้รับความเดือดร้อนประมาณยี่สิบหลังคาเรือน
รำคาญใจมากโดยเฉพาะตอนกลางคืน
พี่เบิร์ดดอมลองจินตนาการนะไอ้เจ้าพวกเนี้ย
มันเลื้อยมาแบบเข้าปากเข้าหูพวกเรานะ
เข้าห้องนอนเข้ามา โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ

ล่าสุดค่ะอสมในพื้นที่นะคะ
บอกว่าลงพื้นที่ทำได้ดีสุดคือ
ฉีดพ่นสารเคมีเพื่อกำจัดตะเข็บกิ้งกือเหล่านี้
บรรเทาใช้คำนี้ก่อนบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านไปก่อน
ยังไม่รับปากนะคะว่าจะสามารถกำจัดมันได้แบบอยู่
ชนิดที่ว่าไม่หลงเหลือแม้แต่ตัวเดียวหรือเปล่า